ถ้ำ พาเข้าถ้ำ ถ้ำเหรอ
ถ้ำแห่งนี้บอกเลยค่ะคุณชนะว่าคุณจะต้องประทับใจ
เพราะว่าเป็นถ้ำแก้วสารพัดนึกที่มีความงดงามซ่อนอยู่ภายใน
และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะ
คุณชิสาจะพาผมเข้าถ้ำซะแล้ว

แต่ที่นี่ถ้ำเขาสวยนะ

คนไปดูไปชมมากมายและเป็นถ้ำที่ค่อยบรรจง
ตกแต่งจากวัสดุธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นหิน
รวมไปถึงวัตถุมงคลพระเครื่องต่างมากมาย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพรวมแล้วก็ดูระยะใกล้ด้วย

ที่นี่ก็คือที่พักสงฆ์โพธิสุพลยานค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นจะเรียกว่าวัดเขาเข็มนะ
ตั้งอยู่หมู่สองตำบลวังศาลอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์

ทีนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกอีกชื่อนึงว่าถ้ำแก้วสารพัดนึก

คิดอะไรก็จะสมหวังดังปรารถนา

ก็เป็นเพราะว่าจิตศรัทธาพลังศรัทธาของชาวบ้านและผู้ใจบุญ

นำวัตถุมงคลต่างมาบริจาคให้กับทางสำนักสงฆ์
มีพระพุทธรูปพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องประดับเหรียญต่าง
เอามาตกแต่งเต็มไปหมดเลยค่ะ

สีเขียวสีม่วงสีน้ำเงินก็ว่ากันไป
มันยิ่งทำให้ดูสวยงามสะดุดตามากขึ้น

โดยรอบเนี่ยจะมีหุ่นรูปปั้นเกจิดังต่างมากมายปฏิสถานอยู่ภายในด้วย

เหมือนเป็นเหรียญเหมือนเป็นแหวนศักดิ์สิทธิ์
จากที่ต่างที่ชาวบ้านนำมาถวายแล้วก็เอามาประดับไงฮะ

เพราะเอาจริงแล้ววัตถุมงคลเหล่านี้มันเยอะมากนะ

นะคะแล้วก็ยังมากราบไหว้เกจิดัง
ว่าจะเป็นหลวงปู่โตหลวงปู่เงินหลวงปู่ศุกร์หลวงปู่สด
หลวงปู่เงินหลวงปู่มั่นเยอะแยะมากมาย

เขามีการยกหินเสี่ยงทายด้วย
เออใครยกขึ้นก็อาจจะสมปรารถนา

และนี่นะคะก็คือพระสุพลยานเจ้าสำนักสงฆ์แห่งนี้ค่ะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงปู่สุพลยานค่ะ
ท่านบอกว่าถ้ำแก้วสารพัดนึกเนี่ยสร้างมาประมาณสักสองปีแล้วนะ
แนวคิดมาจากที่การที่ท่านเนี่ยไปเห็นการระเบิดถ้ำที่จังหวัดสระบุรี
พอหินมันแตกเนี่ยก็จะถูกแสงเปล่งประกาย
มันทำให้ดูเหมือนเป็นภาพความสวยงามอะค่ะ
ท่านเลยรู้สึกว่าเออมันสวยจริง
อยากจะนำหินเหล่านั้นมาหลอมรวมเป็นถ้ำ
ท่านก็เลยให้ช่างทำตามที่ท่านคิดเอาไว้
แล้วก็ใช้หินแก้วต่างมาประดับประดาถูกไหมคะ

ชาวบ้านญาติโยมเห็นก็แบบอุ้ยเข้ามาชมกันนะคะ
แล้วยกมือไหว้สาธุเพราะว่าอะไรคะ
กว่าจะได้ถ้ำที่สวยสดงดงามแบบนี้
ก็ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของหลายฝ่ายนะ
ไม่ว่าจะเป็นช่างเองหรือชาวบ้านเอง
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ
คืบหน้าไปเยอะแล้วคุณผู้ชม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
งบประมาณการก่อสร้างประมาณสักสิบล้าน
ส่วนขนาดความกว้างของถ้ำประมาณสักแปดเมตร
ยาวสิบเก้าเมตรก็ลึกอยู่พอสมควร
ใครอยากจะไปเยี่ยมชมไปทำบุญร่วมกัน

ก็สามารถไปร่วมไปสมทบทุนไปทำบุญกันได้นะคะ
อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์อำเภอวังโป่งค่ะ

เข้าถ้ำแล้วมันเป็นเรื่องดี

แต่อยู่ข้างนอกแล้วแต่เข้าวัดแล้วไม่ถึงถ้ำเลย

คุณอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะเพราะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน โอ้ใช่ไหมเสือสองตัวอยู่อะไรครับเนี่ย แต่ว่าคนนี้เป็น
เสือถอดเขี้ยวแล้วแหละถอดเขี้ยวถอดกะลายแล้วแหละ